สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้ได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคย
เรื่องต่อไปนี้ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ฟังกันคิด
ต้อนรับคุณเบาวิวครับสวัสดีครับเบาวิว สวัสดีครับ

ประสบการณ์ตรงเลยครับงานศพตามสั่ง
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อประมาณสักหนึ่งปีที่แล้วละ
เบาวิวเนี่ยโดยที่มีอาชีพรับจัดดอกไม้อยู่แล้ว
รับจัดดอกไม้หมายถึงว่า ดอกไม้ งานศพ งานงานศพ
ก็คือมีอยู่งานหนึ่งนะฮะก็เขาได้ติดต่อบอวิวไป
เป็นงานศพของคุณยาย อายุเยอะแล้วครับ ครับ
ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด แล้วอายุ ซึ่งคนติดต่อ
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าประจำ

บอกก่อนว่าไม่ใช่งานศพงานเดียวนะฮะ
ก็งานอื่นด้วยทีนี้สายโทรศัพท์
เข้ามาประมาณสักสามโมงเย็นซึ่งคุณยายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งคืนแรกที่เราไปจัดเนี่ยก็คือ
เราไปคุยเรื่องงานก่อนจะเอาแบบไหน
เพราะว่ายังลดน้ำศพไม่ทันนะครับ
งานศพเนี่ยเขาไว้ทั้งหมดเจ็ดคืนด้วยกัน
ปกติงานศพจะสาม สามคืน แต่นี้เจ็ดคืน

พอไว้เจ็ดคืนเนี่ยไม่รวมคืนแรกที่อยู่ไปจัด

กว่าจะออกจากโรงพยาบาลก็คงจะไม่ทันการลดน้ำศพอยู่แล้ว
ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะให้จัดตรงนี้ไปบางส่วนก่อน
แล้ววันพรุ่งนี้ถึงจะลดน้ำศพ

พี่ติ๊กนี่คือเป็นเจ้าภาพที่ประสานงานมา
คุณยายมีลูกเยอะมาก เจ็ดถึงแปด คนเนี่ยครับ
แล้วก็ลูกหลานเยอะเพราะแกเป็นผู้สูงอายุ
ตอนที่เบาวิวเข้าไปนะก็ลูกหลานเต็มสาราเลย
ซึ่งเราไปกับช่างดอกไม้ด้วยกันสามคน
ก็เลยปรึกษากันทีนี้พี่ติ๊กที่ติดต่องานมา
เขาบอกว่าเบาวิวขอเป็นทีมงานทั้งหมดเป็นขาวเขียว

ปกติงานศพก็จะเป็นขาวดำ

ขอเป็นขาวเขียวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าผูก
ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นโลงหรืออะไร
ให้เป็นขาวเขียวหมดแล้วก็ตกลงตามนั้น
แล้วก็ประสานงานตกลงว่าโอเคเดี๋ยววันนี้
ยังไม่ลดน้ำศพเนี่ยเดี๋ยวจะทำงานผ้าไปก่อน
เดี๋ยวส่วนดอกไม้อย่ามาลงวันพรุ่งนี้
ก็คือว่าเราเตรียมสถานเตรียมสถานที่ไปเกาะ
ก็เลยขนผ้ามาจัดพื้นที่โดยรอบ
มาผูกผ้าที่เต็นท์มาผูกผ้าหลัง
คราวนี้เจ้าภาพต้องการหลังฉากโลงเนี่ย

ที่เราเห็นตามเป็นส่วนมากจะเป็นผ้าม่าน

สาราเนี่ยมันจะสูงมากเพดานจะสูง

ซึ่งที่จะต้องไปผูกผ้าข้างบน
คืนแรกเนี่ยก็คือพระสวดปกติจะยังไม่มีแขกมา

เราก็เริ่มลงมือทำงานกันเลยทำกลางคืนครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เช้าแขกมาเยอะ

คราวนี้หลวงพ่อบอกว่าวัดเนี่ยปิดสี่ทุ่มนะ
แต่จะไปเปิดอีกทีหนึ่งตีห้า
ถ้าจะอยู่ทำกลางคืนก็ต้องนอนค้างที่วัด

ของวัดเพราะว่าเขาเป็นมีกฎของเขา
ว่าถ้าจะอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ถึงเช้า
ไม่ให้ออกไปไหนแต่ว่าไฟสาราเนี่ยยังเปิดได้ปกติ
ทำงานได้ปกติเราก็ปรึกษากับทีมงาน
ว่าเราจะอยู่กันไหม
แล้วบอกงานใหญ่ขนาดนี้ต้องทำให้มันเสร็จ
เรามาคือจำนวนน้อยก็ไม่เป็นไร
คราวนี้เจ้าภาพบอกว่าเดี๋ยวมีญาติพี่น้องมาอยู่เป็นเพื่อน
อ่าแล้วก็อุ่นใจยังมีลูกหลานเขามาอยู่เป็นเพื่อน
ทีนี้ตอนหัวค่ำเนี่ยก็ยังอุ่นใจอยู่ครับเพราะว่าลูกหลานเยอะ
พอสักสี่ทุ่มห้าทุ่มก็เริ่มกลับกันไป
กลับกันไปทยอยกลับกันไปก็จะเหลือคนนอนเฝ้าประมาณสักสามคน

เขาก็ปีนขึ้นไปผูกผ้าหลังผ้าม่าน
ส่วนลุงปอนก็ไปจัดดอกไม้บางส่วนที่มีมาอยู่
บาวิวก็จัดดอกไม้บางส่วนที่ใช้รดน้ำศพ

แกก็เดินมาน่าจะเป็นลูกหลานเป็นเป็นลูกแก
อายุก็ประมาณสักเกือบหกสิบแล้วแหละ
แกก็มาเดินดูในงานถามว่าหนูเอาอะไรไหมเอาน้ำอะไรไหม
แล้วบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลตัวเอง ครับ
สักพักหนึ่ง ป้าคนนี้แกก็เดินมาบอก
หนูบอกไอ้หนูคนนั้นดิอย่าไปเหยียบโรง

โจ้ตะโกนถามไปโจ้จะไปเหยียบโรงนะ
เออไม่ได้นะ เขาถือเขาถือ
โรงเย็น ครับคราวนี้คนแถวบ้านเบาวิวเนี่ยไม่

ซึ่งระดับของโรงก็จะ

โรงเย็นมันจะมีกระจก

กระจกไว้ดูหน้า ลุ้นลุ้นเออ

แต่เราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะไม่มองกระจก

เราก็กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

จังหวะที่เราหยิบผ้าเราก็เหลือไปเห็น

สักพัก น้องโจ้ตะโกน

แล้วก็หันไปมองเลยด้วยวิสัยของคนที่เขาทัก

เป็นไอน้ำมันมีรอยมือรูป

นั้นเราจัดมันก็ผูกไปเรื่อยต่างคน
เหมือนเรื่องนี้ก็เก็บเอาไว้ในความรู้สึกของที่เรารู้สึก
ผิดธรรมดาผิดธรรมชาติผิดเวลาไปหน่อย

วันรุ่งขึ้นก็คือจัดดอกไม้จริง อืม
ทีนี้พี่ติ๊กเนี่ยเขาเอารูปมาให้
เป็นรูปคุณยาย บานเท่านี้นะรูปคุณยายเป็นบานเป็น

ที่จะเป็นรูปขาวดำเป็นรูปวาดเป็นรูปสเก็ต

เป็นรูปบ้านคือเขาจะให้สวย

เราก็ได้ชมไปโอ้คุณยายนี่สวยเนาะ
ตอนเราจัดดอกไม้กรอบรูปเนี่ยก็จัดไปเรื่อย
ไปเรื่อย ก็เลยเรียกลุงปอนมานี่มานี่มานี่

เพราะแกเป็นคนขี้กลัว สักพักหนึ่ง เบาวิวก็หยิบดอกไม้เนี่ยมันมีหลงมาสีชมพูเนี่ย
ก็ใส่ไปในกรอบรูปเพื่อให้มันเด่น

พี่ติ๊กก็บอกว่าเขาเอาสีขาวเขียวนะ

สองสามดอกให้มันให้มันเด่นหน่อย

แล้วก็มีดอกไม้ประดับเต็มเลย

ปุ้มครับดอกไม้ก็เกือบพังอะ
แล้วก็หันไปโอ้คงไม่เป็นไรหรอก
คิดในทางที่ดีแล้วก็หยิบมาตั้ง
แล้วก็ผูกให้ดีผูกล้างให้ดี
แล้วคราวนี้ป้าเจ้าภาพเขาก็เชิญไปกินข้าว
เบาวิวก็เดินลงมาจากสาราข้าวกำลังเข้าปากเลย

ไม่เชื่อก็ลองเอาออกหน่อยนะ

มันพังสีชมพูมันดอกมันหักหมดเลย
เราก็ต้องดึงของที่มันหักออกอะครับ

เปลี่ยนดอกไม้ช่วงกลางคือคืนคืนที่ห้า
แล้วก็จะไปจัดอีกทีนึงวันปลง

มันจะเริ่มมีอะไรที่มันแบบมีพิษดารมากขึ้น

พอสามทุ่มคนก็จะเริ่มทยอยกลับ
ลูกหลานก็จะเริ่มทยอยกลับสี่ทุ่มห้าทุ่ม

หลวงพ่อเดี๋ยวอาจจะนอนค้างที่นี่นะครับ

ดอกไม้น่าจะทำทั้งคืนเพราะดอกไม้เยอะ
ก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อทำวัดเช้า
ก็ถ้าเกิดจะกลับก็เดี๋ยวค่อยไปเอากุญแจมาเปิด
ก็เลยไปถามเจ้าภาพว่าคืนนี้มีใครเฝ้าบ้าง
แต่ป้าบอกอ๋อก็มีลูกหลานเหมือนเดิมสองสามคน

เจ้าภาพก็กลับกันหมดแต่นี่ก็เหลือช่างดอกไม้สามคน

แล้วก็มีป้าที่แกคอยดูตั้งแต่คืนแรกแกก็มาดูแล
ก็จัดไปเรื่อยประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง

หนูช่วยไปยกถาดอาหารหน่อยแมวมันจะกิน
เราก็ตะโกนบอกโจ้หนูไปยกถาดอาหารของคุณยาย

ถาดอาหารที่เอาวางไว้ตั้งข้างโรงศพ

สักพักหนึ่งประมาณสักตีสามครึ่ง
ไประยะหนึ่งดอกไม้ก็จะเสร็จแล้ว

ก็เลยมานอนที่โซฟาหน้าโรง

แล้วก็มีลูกหลานเขานอนอยู่หน้าหน้าตรงพระสวด

ก็จะคอยหยิบคอยมาให้เราตลอด

สักพักนึงป้าแกก็มาสะกิด

ไปดูแมวมันจะกัดดอกไม้

แล้วก็เอาอะไรมากั้นไม่ให้แมวมันเข้า

ไมนักหนาแล้วบอกป้ามีอะไรอีกอะหนูกินอะไรไหม ป้ากินอะไรนี่มันจะตีสี่แล้วทำไมหนูกินอะไรอะ ไม่เอา ไม่ไม่กินป้าป้านอนเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอืม ครับ อืม ครับ

พอวันสุดท้ายเป็นจัดที่เมน

วิวเดี๋ยวพี่ติ๊กเนี่ยอยากจะได้หน้าเมนเป็นนกยูงสองตัว
แต่ข้างนกยูงเนี่ยพี่อยากจะได้เป็นบอร์ดใหญ่

จะมีภาพมาให้คุณยายเริ่มตั้งแต่ที่แรกเลย
ดีไหมเขาถามผมผมบอกดีสวย

ผมก็เลยตกลงไปทำที่เมนกัน
เมนมันก็จะเป็นเมนในสาราเลย
ก็เนรมิตเริ่มทำงานกัน

ก็เป็นป้าคนเดิมนะแกก็ยกกับข้าวมาให้กิน

ป้าตั้งไว้เลยเดี๋ยวกินกัน

หนูกินน้ำป้าฟังฟังไว้เลย
เรายังทำงานอยู่เพราะเราจะรีบให้มันเสร็จ

เบาวิวคืนนี้จะนอนค้างนี่ไหม โห

เพราะว่ามันหน้าเมนด้วย

ตามนั้นก็แล้วกันสักพักหนึ่ง

ไอ้หนูขาดเหลืออะไรไหม ไม่

แต่พี่รูปแบบเบาวิวคงจะไม่ได้ใส่

ลุงปอนแกก็ไปนั่งกินข้าว

ชิมข้าวที่ที่ป้าแกเอามาให้เป็น เป็นเป็นปลาต้มหวาน ทำไมลุ้นจังเลยวะ
แล้วก็ของหวานโบราณสักสองสามอย่าง ครับ
แล้วก็นั่งกินใส่ไส้ที่ใส่ใบตองนะ
ที่ห่อใส่ไส้ก็เลยบิดออกมาแล้วก็ก็อร่อยแต่

ลุงปอนก็นั่งเบาวิวมานี่
กินขนมก่อนมานี่

ทำไมเหรอคุณปอนดูดิดูดิอัลบั้มดิ
แล้วก็เปิดไปเปิดไปเปิดไป

ทำไมในอัลบั้มมีแต่รูปอีป้าคนนี้

ก็เห็นจะแปลกแล้วแกอาจจะเป็นลูกที่เลี้ยงแกป้ายายก็ได้
แล้วเลยถามลุงแล้วป้าแกไปไหนจะถามป้าแก
พอป้าแกไปทำกับข้าวอยู่ในครัว
แล้ววันนั้นมีเด็กลูกน้องมาช่วยอีกคนนึง

แต่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเที่ยงคืน
ก็เปิดไปเรื่อยก็กินขนมไปนะ
กินไปสองห่อแล้วก็เปิดแล้วก็กินไปเลย
พอเปิดไปช่างไปเจอรูปสุดท้าย
ก่อนจะถึงรูปสุดท้ายมันจะเป็นรูปป้าคนนี้
แกนอนอยู่โรงพยาบาล ครับ

มันเก็บความรู้สึกอยู่ในใจที่เราคิดไว้
แล้วก็เปิดไปอีกแผ่นหนึ่งเป็นรูปหมู่เลย
แล้วป้าคนที่แกยกกับข้าวมาให้เนี่ยนอนอยู่บนเตียง
พูดแล้วขนลุก เราก็ปิดอัลบั้ม
ไม่ขอคิดอะไรกลัวที่เป็นอย่างที่เราคิด

ลุงปอนบอวิวว่านะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาทำต่อ

เดี๋ยวเช้ามาทำต่อก็ได้ตอนนี้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ่ายรูปไปถามพี่ติ๊กส่งไลน์ไปถามพี่ติ๊กดู

หมายถึงว่าถ่ายรูปในอัลบั้มนั้น อืมอืม อืม ในอัลบั้มเนี้ย ส่งไลน์ไปให้พี่ติ๊ก พี่ติ๊กแกก็อ่าน แต่แกก็โทรมาพี่ติ๊กป้าคนนี้เป็นใคร

เบาวิววิ่งสตาร์ทมารอที่รถก่อนเลย

แล้วของก็กองไว้ไว้ตรงนั้นก่อน

เด็กสองคนนั้นก็ถามพี่รีบไปไหน

เข้าไปในเดินเข้าไปในสารา บาวิวไม่ได้พูดอะไร
คนเดียวเพราะเรามองกระจกหลัง ก็ไปเปิดโรงแรม
เปิดโรงแรมชั่วคราวแล้วกันเนอะนี่มันจะตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวนอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยมาลุยต่อ
น้องพี่ขออนุญาตได้ไหมมาสี่คนเปิดห้องเดียวได้ไหม
ไอ้เด็กบอกสี่คนนะได้พี่เดี๋ยวผมไปขอเจ้านายให้
เดี๋ยวเช้าหกโมงพี่ก็ไปแล้วพี่มาจัดดอกไม้งานศพ
ย่านนี้ก็ตกลง ผมก็ขนของเข้าไปในห้อง
มันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เสื้อผ้าตัวเดียวเข้าไปนอน
แล้วก็ไปนั่งกลุ่มรวมกันสักพักหนึ่ง
เจ้าของ เจ้าของโรงแรมโทรศัพท์มา
น้อง หนูต้องเปิดสองห้องนะ

ผมในใจผมคิดว่าอ๋อเพราะห้องนึงนอนได้สองคน

น้องนอนสี่คนพี่ไม่ว่าหรอก
แต่มาห้าคนพี่ให้นอนไม่ได้

เนี่ยป้าแก่เนี่ยเดินไปหน้าประตู

ผมมากันสี่คนไม่เชื่อพี่มาดู
อย่าโกหกนะผมดูในกล้องวงจรปิด

แล้วก็มานั่งคุยบอกลุงปอนมันไม่ใช่แล้วแหละวะ

พี่วิวถามจริงมันมีเรื่องอะไร

พี่คิดอยู่ในใจนะว่า

มันเหมือนลูกบิดประตูมันดัง
เท่านั้นทุกคนมันรวมก้อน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

ปลาต้มหวานที่แกชอบซื้อขนมใส่ไส้ที่แกชอบมาให้
เพราะในงานไม่ได้เลี้ยงทำปลาต้มหวานเลี้ยง แล้วก็ในงานเนี่ยไม่มีขนมใส่ไส้เลี้ยง
มีแต่ของคุณยายอย่างเดียวแล้วพี่เชื่อไหมไอ้ห่อใส่ไส้เนี่ย
หนูยังกินยังทิ้งอยู่ตรงอัลบั้มรูปนี้อยู่เลยพี่เต้บอกเออจริง
งั้นพี่เชื่อแล้วงั้นหนูทำให้เสร็จเถอะ อืม
ติ๊กแกก็เลยไปเอาทูบมาแล้วก็ขอเข้ามาคุณยายบอกว่า
คุณแม่เขาเรียกแม่นะแม่ หลานเขามาทำดอกไม้ให้
ก็ไม่มีเจตนาอะไรหรอก อืม
แต่พี่ติ๊กก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายเนี่ยแกเป็นคนที่ชอบ
อะไรให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เจ้าระเบียบ เป็นคนที่เจ้าระเบียบพอสมควร
ทำให้มันเสร็จทำให้มันครบเราก็เลยบอกโอ้
คุณยายก็ไม่บอกแต่ทีแรกเราก็คิดในใจนะฮะแต่เราไม่ได้พูดอะไรกัน
สุดท้ายแล้วเราก็ทำงานจนเสร็จบางส่วน แต่สิ่งที่มันล้มพังอะไร
เจ้าภาพเขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ถือโกรธอะไรฮะ
ก็เลยไปขอเข้ามาคุณยายแล้วก็มองไปที่รูปคุณยาย อืม
มันมีแววตาแบบภาพมีชีวิต ขนลุก มันไม่เหมือนกับภาพวาด
มันเป็นภาพวาดแต่มีชีวิต เออมันไม่เหมือนกับภาพวาดทั่วไปคือ
จะออกแบบด้านหน่อยแต่อันนี้คือดูดูแบบมี ดูมีแววตา
มีประกายมันดูแบบแล้วก็บอกเจออีกแล้วอย่างนี้ไม่ไหวนะ
มาเฮียนมากเลยอะ เดี๋ยวนะคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ
ที่ที่ฟังแล้วรู้สึกมีความกดดันกับอาชีพการจัดดอกไม้หน้างานศพ
อ่าใช่ครับ คือต้องคลุกคลีอยู่กับศพที่ไม่ใช่ศพญาติของเราเองอะ ใช่
แต่ในเคสนี้อย่างที่เบาวิวเล่าให้ฟังเหมือนกับเจ้าของงาน
เจ้าของงานคือไม่ใช่เจ้าภาพนะเจ้าของงานคือเจ้าของงานจริงจริงอะ
เขามาพยายามจะมาดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาสั่ง
อ่าใช่ ไม่เอา ดอกไม้สีชมพูก็ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา
เราก็เลยมานั่งประมวลภาพว่าแกก็คงมาเฝ้าจริงจริงครับ
อีกยายหนึ่งแกก็รักเอ็นดูเรา อืม แต่สิ่งที่สำคัญคือของที่เบาหวิวกินเข้าไปอะ
ขนมใส่ไส้อะ เออไส้อร่อยแต่ว่าแต่มันแป่งๆนะ
แต่เป็นขนมใส่ไส้ที่พี่ติ๊กเนี่ยเขาซื้อมา ไหว้ เอามาไหว้เอาคือในที่นี้หมายถึงว่าเอามาใส่ชามแล้วก็วางไว้ข้างโลงศพเขาซื้อ มาไหว้คุณแม่เขาจริง
ใช่ ใส่ถาด แกก็ ยกอันนั้นมาให้เรากินนี่คือต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่สองนะที่ผมเคยฟังเรื่องเกี่ยวกับอาชีพการจัดดอกไม้งานศพ อืม
กลัวทุกวันนี้ยังทำอาชีพนี้อยู่ป่ะ อาชีพนี้เราจะรับเฉพาะคนที่สนิทอย่างเดียว ไม่รับทั่วไปแล้ว คือไม่ได้รับงานทั่วไป
นั่นคือเรื่องของงานศพตามสั่งโอ้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเบาหวิวของเรา
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่านะครับอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้รับฟังรับชมในทิศทางของความบันเทิงนะครับ
เรื่องมันจะดูแบบโอเวอร์มันจะดูเฮ้ยจริงหรือเปล่าอันนั้นผมว่าอย่าไปสนใจมันนะฮะ
คืนนี้ต้องบอกเลยฮะว่าทางสถานีผีดุของเราขอบคุณนักเล่าจากโซเชียลอีกหนึ่งท่านขอบคุณเบาหวิวครับ ขอบพระคุณ ครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็ครั้งหน้านะครับสถานีผีดุของเราจะมีแขกรับเชิญที่จะมานั่งคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องอะไรและเป็นใครนั้น
ต้องคอยติดตามให้ดีทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางนั่นเองฮะ
วันนี้เราทั้งสองคนหมดเวลาแล้วก็ลาไปก่อนฮะ